กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เลยนะคะสำหรับประเด็นที่กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
เตรียมที่จะขึ้นทะเบียนให้โขนของไทยนะคะเป็นมรดกโลกต่อยูเนสโกนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้กัมพูชาก็เคยยื่นขอไปแล้วนะคะให้โขนของกัมพูชานั้นเป็นมรดกโลก
แนวทางนี้นะคะสองประเทศจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

สวัสดีครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ
ขออภัยท่านผู้ชมนะวันนี้ขอมามาทางเสียงครับ

ลองดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่เขาเสนอวันนี้สิครับ
เขมรยื่นดักคอไทย
ดันโขนเข้ายูเนสโก้
วทก็คือกระทรวงวัฒนธรรมของเราเนี่ยบอกว่าปีหน้าขอส่งบ้าง

กลายเป็นว่าโขนเนี่ย

เป็นของชาติไทยเป็นมรดกวัฒนธรรมของไทยเนี่ย
เขมรเขายื่นไปจดเป็นมรดกวัฒนธรรมของเขาเรียบร้อยแล้วครับ

ข่าวรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่า
กระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะของประเทศกัมพูชานะครับ
เขาได้ออกหนังสือชี้แจงเป็นภาษากัมพูชา
แล้วก็มีการแปลเป็นภาษาไทยไปด้วย
ในเนื้อหาเนี่ยเขาระบุว่า

เป็นรัฐสมาชิกขององค์กรยูเนสโก
กัมพูชาเนี่ยได้ให้ศัตยบันเป็นรัฐภาคีอนุสัญญา
ว่าด้วยการปกป้องมรดกวัฒนธรรมอรูป
คือวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ย
ซึ่งได้อนุญาตให้กัมพูชาลงทะเบียน
นาฏศิลป์เขมรหรือระบำพระราชทรัพย์เขมร
ไว้ในบัญชีมรดกวัฒนธรรมอรูปของมนุษยชาติตั้งแต่ปีสี่หก

เอาแล้วต่อมาเนี่ยก็ได้จัดบัญชีรายชื่อมรดกวัฒนธรรมอรูป
ที่มีความสำคัญเช่นหนังใหญ่
โขนกระจับปียาว
เตรียมยื่นแก่องค์กรยูเนสโก
แล้วยังไงแล้วปรากฏว่า
หนังใหญ่เนี่ยได้รับการลงทะเบียนเป็นมรดกโลก
เมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาสี่แปดนี่ของของกัมพูชานะ
แล้วก็พอมาถึงปีมีนา๕๘
กระทรวงได้จัดส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องกับโขน
กระจับปียาวไปยังองค์กรยูเนสโกเป็นที่เรียบร้อย
และกำลังศึกษาจัดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเพลงอารักษ์และโขน
เพื่อเสนอขอลงทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีหน้า
นี่ของกัมพูชาที่เขาแถลงนะ
แล้วเขาแถลงต่ออย่างนี้ครับ
ขอเรียนว่าคณะทำงานที่เชี่ยวชาญของกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะ
กำลังดำเนินการทุกวิถีทางตามที่ทำได้
โดยมีความประสงค์เพื่อปกป้องผลประโยชน์ร่วมของประเทศชาติ
นี่ทางฝ่ายเขมรเขาออกแถลงการและแปลเป็นไทยด้วย
แล้วไทยว่ายังไงล่ะครับ
ไทยก็ต้องไปฟังรัฐมนตรีวัฒนธรรม
คือคุณวีระโรธพจนรัฐ
คุณวีระก็ชี้แจงว่า
ขณะนี้เราเนี่ยยังไม่ได้เข้าร่วมภาคีอนุสัญญาว่า
ด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
ต่อยูเนสโกนี่เรายังไม่ได้
เรายังไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ
แล้วก็บอกว่าอยู่ระหว่างที่กระทรวงต่างประเทศขอเข้าภาคีอนุสัญญา
อ่าทีนี้และการที่ประเทศกัมพูชาได้แสดงได้เสนอแสดงโขนเข้าสู่
รายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของเขาเนี่ย
เราก็ควรยินดีด้วย เพราะกัมพูชาได้เข้าสู่ภาคีอนุสัญญาแล้ว
นี่ท่านรัฐมนตรีว่านะ อ่าแล้วท่านก็บอกว่า
ตามหลักเกณฑ์ประเทศสมาชิกที่เข้าสู่อนุสัญญาสามารถเสนอรายชื่อ
มรดกทางวัฒนธรรมได้ ซึ่งไม่ได้มีข้อจำกัดว่าประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นที่สามารถเสนอได้
แล้วท่านก็ยกตัวอย่างเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่า
มีบางประเทศเสนอไปแล้วบางประเทศเสนอซ้ำเข้าไปอีกก็ไม่มีปัญหา
แต่ที่จะมีปัญหาก็คือว่าขณะนี้ คนในกัมพูชากลุ่มหนึ่ง
เขาก็ยกป้ายประท้วงถ้าดูในออนไลน์เนี่ย
เขาประท้วงว่าเขาไปขึ้นมรดกโลกไว้แล้ว
เราไม่ควรไปเสนอซ้ำ ก็แปลว่าเขายืนยันว่า
โขนเนี่ยเป็นมรดกวัฒนธรรมของกัมพูชา เออ
เรื่องนี้มัน ก็อย่างที่บอกนะฮะเอ๊
เราก็งงงว่ามันคืออะไรกันแน่เอาล่ะรากเง่า
วัฒนธรรมมันอาจจะใกล้เคียงกันแต่เมื่อเขาไปขึ้นแล้ว
กัมพูชาบอกว่าเราไปขึ้นทะเบียนซ้อนไม่ได้ โลกออนไลน์ของกัมพูชาเขาบอกเขาไม่ยอม
แล้วก็ออกโลงต้าน ประเด็นนี้มันคืออะไรล่ะครับ
ประเด็นนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่บอกว่า เราเนี่ย ช้าไปเสียเกือบทุกเรื่อง
อะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับการขึ้นทะเบียนจดสิทธิบัตร
อะไรต่ออะไรต่างเนี่ย เราช้าครับ
ท่านผู้ชมจำเรื่องสมุนไพรเปล้าน้อยได้ไหมล่ะเปล้าน้อยนี่แหละ
ก็ของไทยนี่แหละ ญี่ปุ่นก็คว้าไปจดสิทธิบัตรยาเรียบร้อย
ก็กลายเป็นของญี่ปุ่นอ้าวต่อมาเนี่ย
ไม่นานซอสศรีราชาที่ท่านผู้ชมใช้กันอยู่เนี่ย
ซอสศรีราชานี่แหละ ก็ชื่อก็ศรีราชาก็บ้านเรานี่แหละ
เวียดนามก็คว้าไปจดสิทธิบัตร เราก็หงายเงิบไปเหมือนกัน
เพราะในสิทธิบัตรเป็นของไม่ใช่กัมพูชาครับ
ของเวียดนาม ฉะนั้น วัฒนธรรมองค์กรของราชการในบ้านเราเนี่ย
ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้มันช้าครับ
เรามีขั้นตอนมาก เราอ้างเพื่อความรอบคอบ
เรามีการประชุม เรามีการออกความเห็นมากมายหลายครั้ง
แต่ว่าเราจะหาข้อสรุปไม่ได้ เรามีองค์คพยพในการทำงานที่

มันซ้ำซ้อนและมันเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวง
แล้วงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงเนี่ย
วัฒนธรรมการบริหารราชการในบ้านเราช่วงหลังเนี่ย
เขาต้องตั้งเป็นคณะกรรมการขึ้นมาเอาแต่ละกระทรวง
เอาหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามา มาประชุมกันเป็นรูปแบบคณะกรรมการ
แล้วถ้าเรื่องใหญ่ ให้นายกเป็นประธาน แล้วนายกคนเดียวเนี่ย
จะเป็นประธานเรื่องเป็นร้อยเรื่องเนี่ยเอาเวลาที่ไหนเป็นประธานที่ประชุม
นายกก็มอบรองนายกแต่ละคน คนนี้เป็นประธานคณะกรรมการสี่สิบห้าสิบชุด
รองนายกคนนี้เป็นคณะกรรมการอีกสี่สิบห้าสิบชุด รองนายกแต่ละคนเนี่ย
เป็นประธานกรรมการชุดต่างที่ว่าเนี่ยสี่สิบห้าสิบชุดทั้งนั้นนะครับ
ไปดูเถอะนี่พยายามจะเคลียร์ออกแล้วนะ แล้วกว่าจะเรียกประชุมได้
กว่ารองนายกที่เป็นประธานจะว่าง บางเรื่องเนี่ยปีหนึ่ง ประชุมกันแค่หนเดียว
ปีหนึ่งเนี่ยประชุมกันแค่หนเดียว แล้ว หาข้อยุติไม่ได้
พอมีคนเสนอเรื่องนั้นทักท้วงก็เอาโยนกลับไปเอาเรื่องนี้ก็
กระทรวงนี้เอาไปดูมาใหม่ไปหาข้อมูลรายละเอียดมาใหม่
เปลี่ยนรัฐบาลทีนึงก็เปลี่ยนกรรมการใหม่
เพราะนายกรัฐมนตรีคนเก่าพ้นหน้าที่นายกคนใหม่ก็มาเป็นประธานกรรมการ
แล้วมอบรองนายกคนใหม่เข้าไปอีก แล้วก็ประชุมกันแต่ละครั้งเนี่ย
ก็เหมือนนับหนึ่งใหม่ ข้าราชการประจำเนี่ย
ที่เขามีหน้าที่เกี่ยวข้องบางคนมาประชุมในหลายชุด ตั้งแต่รองคนเก่าผ่านไป
รองคนใหม่มาอ้าวรองคนใหม่พ้นหน้าที่ไปอีกรองคนใหม่มาอีก
เขาก็ต้องมาชี้แจงมาฟังเหตุผลเดิม
แล้วมาชี้แจงเหมือนเดิมแต่หาข้อสรุปไม่ได้
เรื่องที่ผมยกตัวอย่างมาตั้งแต่เรื่องเปล้าน้อย ตั้งแต่มาเรื่องซอสศรีราชา
แล้วมาเรื่องโขนนี่ก็อีก อันนี้อธิบายอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ
นอกจากว่าถ้าเราไม่ปรับระบบบริหารราชการแผ่นดินของเราให้กระทัดรัด
ให้กระฉับกระเฉง วันหนึ่งก็ต้องมีเรื่องแบบเนี้ย
มีเรื่องว่าเออ เขายื่นไปดักคอเรา แล้วเรายื่นตาม
จริงอยู่ถึงรัฐมนตรีบอกว่า อาจจะเขาอาจจะให้เป็นมรดกวัฒนธรรม ทั้งสองประเทศ
แต่ว่าถ้าฝ่ายเขมรเขาจดก่อนแล้วเขาไปยืนยันว่าไม่ได้เขาจดแล้ว
มันก็ยุ่งสิ แล้ว คนไทยรุ่นหลังโตขึ้นมาก็บอกอ้าวสุดท้ายขึ้นมา
โขนเนี่ยเป็นของกัมพูชาหรอกเหรอ วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง
เพื่อจะเพื่อจะได้บอกว่าทำยังไงไหนบอกว่าตอนนี้เรากำลังจะปฏิรูประบบราชการ
ลองคิดดูสิครับว่า มันจะปฏิรูปยังไงที่จะให้เราไปสู้เขาได้ในเวทีโลก
เรื่องนี้แหละเรื่องความช้าเรื่องระบบขั้นตอนที่เรามีปัญหามากทุกเรื่อง
เพราะเรามีระเบียบขั้นตอนเยอะระบบการปฏิบัติเราต้องประชุมกัน
เรามีกรรมการหลายชุดอย่างที่ว่านี่แหละครับ ก็เอาเรื่องนี้มาฝากวันนี้ครับ คุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ก็ปรับปรุงการบริหารราชการแผ่นดินให้มีความรวดเร็วมากขึ้น
ทั้งนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ของชาติในทุกๆด้านนะคะ ค่ะ ใช่ครับ
ขอบคุณคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะสำหรับการขีดเส้นใต้เรื่องของโขน
วันนี้พูดถึงโขนนะคะเป็นลักษณะของวัฒนธรรมที่เป็นของประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกัน
ไม่ใช่เฉพาะมีอยู่ในกัมพูชามีอยู่ในไทยเท่านั้น
ลาวก็มีนะคะอินโดนีเซียก็มีและอินเดียก็มีเช่นกัน
แต่ถ้าเกิดว่าเรายังคงช้าแบบนี้ของไทยอาจจะกลายเป็นของต่างชาติไปซะหมดก็ได้
ต้องรีบปรับปรุงเรื่องของระบบบริหารราชการแผ่นดินให้เร็วมากกว่านี้นั่นเองนะครับ